ส่วนที่อ่างทองมีกลุ่มชายชะกันห้าคน

หัวกินเกียรใส่แจ็คเก็ตสีดำนะฮะ
โบกรถประชาชนที่ขับผ่านไป
ผ่านมาขอตรวจสอบเอกสารหน่อย
แต่ลักษณะการดำเนินการพฤติกรรมเขา

ขับผ่านมาชายห้าคนนี้ขอโบกขอตรวจหน่อย
ปรากฏว่าในรถคันนั้นเป็นตำรวจจริง
คนที่เลิกงานแล้วกำลังจะขับรถไปทำธุระ
อ้าวไหนคุณบอกไม่เป็นตำรวจใช่ไหม
คนที่โดนบกบอกว่าพี่ผมก็ตำรวจเหมือนกัน
เอาเอาบัตรตำรวจให้ดูเลยสุดท้ายโป๊ะคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ขอโทษขอโพยขับรถไปเลย
แต่ตำรวจจริงบอกไม่ใช่พฤติกรรมแบบนี้มันเข้าข่ายมิจฉาชีพ
ก็เลยมีการวอลให้เพื่อนตำรวจช่วยกันสกัดจับ
จับได้หมดทั้งห้าคนแต่คุณผู้ชมดูภาพนี้แยกออกไหมว่า
เฮ้ยไหนตำรวจจริงไหนตำรวจปลอม ทรงผมเดียวกันหมด หมดเลยอะ งงอะ
คนไหนตำรวจจริงมองไม่ออกเลยเนี่ยฮะ
หน้าจ๋อยอันนี้เริ่มเริ่มเห็นชัดแล้วหน้าจ๋อยเนี่ยใส่หมวกเนี่ย
ตอนแรกเราเข้าใจว่าเออมันก็คล้ายตำรวจเหมือนกันนะฮะ
ผิวเผินและดูไม่ออกเลยว่าห้าคนไหนเป็นตำรวจเก๊กันแน่
สุดท้ายนำตัวมาที่โรงพักที่โพทองที่อ่างทองสอบปากคำนี่ฮะ
คนใส่แจ็คเก็ตดำห้าคนเนี่ยตำรวจปลอม
แต่คนใส่เสื้อยืดคอกลมตำรวจจริงแยกกันไม่ออกเลยใช่ไหม
นี่ฮะ นี่ถ้าไม่ขึ้นเบอร์เนี่ยไม่รู้เลยนะฮะ
ไม่รู้เลยโอ้โหตีเนียนมาสักขนาดนี้ฮะ
สุดท้ายไปนั่งหน้าจอยแบบนี้ตำรวจเก๊ทั้งห้าคนขับกระบาดสีดำ
แล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์กันด้วยนะฮะคือจริงแล้วเนี่ยเขาไปโดนดักอยู่ได้บนถนนโพทองอ่างทองหน้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ก่อนที่จะมาโดนจับได้เนี่ยเขาไปเรียกรถเก่งคันหนึ่งให้จอด
แต่ในรถเก่งคันนั้นไปมีสิบตำรวจตีธีรดลบัววิชัยกับเพื่อนตำรวจสภ.รำมะสัก
เขาก็แต่งชุดปรายเวทธรรมดาเสื้อยืดคอกลมคือเขาไม่ได้ทำงานอยู่
ก็เลิกงานแล้วก็ทำธุระกันขับรถไปอยู่แล้วก็ตำรวจเก๊เนี่ยมีการโชว์บัตรตำรวจด้วย
อ้าวทีนี้โป๊ะเลยเฮ้ยตำรวจจริงทำยังไงดี

แทนที่จะมีการทักทายเหมือนตำรวจเพื่อนกันปกติทั่วไป
แต่มีการพูดขอโทษแบบนอบน้อมเลยนะ
แล้วรีบขับรถกระบาดกับมอเตอร์ไซค์ออกไปเลย
ตำรวจจึงเห็นเฮ้ยพิรุษเยอะแยะมากมาย
แล้วไม่เคยเห็นตำรวจห้าคนนี้ในพื้นที่มาก่อน
ก็เลยมีการโทรให้เพื่อนตำรวจในท้องที่สพโพทอง
สกัดจับจับได้ตั้งห้าคนเอาตัวมาสอบสวน
ในรถของกลางเต็มไปหมดนะฮะเอกสารปลอม
เสื้อแจ็คเก็ตปลอมอะไรกุญแจมือทุกอย่างปลอมหมดเลย
เบื้องต้นก็เลยต้องโดนข้อเก่าหาไป
ใช้เอกสารราชการปลอมบัตรปลอมกับทั้งห้าคน
และจะขยายผลต่อไปว่าที่ผ่านมาคุณไปมีพฤติกรรมรีดไถ
กันโชคทรัพย์ไปหลอกลวงชาวบ้านกันมามากมายขนาดไหนแล้ว
ประชาชนถ้าเคยเจอแก๊งนี้หลอกตบทรัพย์กันโชคทรัพย์
แจ้งไปที่ตำรวจที่อ่างทองได้เลย
แล้วมาจากกองปราบบ้างมาจากบชกบ้าง

ให้รู้ไว้เลยตำรวจจริงไม่มีหรอกใครเขากระโชคทรัพย

อย่ามองด้วยสายตาอย่างนี้สิช่วยกัน
เชื่อไม่ค่อยได้ เออช่วยกันประชาสัมพันธ์หน่อย